สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ เอาล่ะ
มาเจอกันอย่างนี้นะฮะนี่โอ้ยผมยาวอะอ้าวมดดำรถเมย์
เหมือนไม่ได้เจอพี่นานหลายวันมากนะ ไม่ได้เจอกันนานมาก สุกไม่อยู่
ศุกร์ไม่อยู่ เสาร์อาทิตย์จันทร์สามแซ่บอังคารวันหยุด เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
ห้าวัน รู้สึกสบายหูมาก ห้าวันไม่ได้เจอกัน อุ้ยเหมือนกันเธอ
ฉันก็รู้สึกสบายตัว ไม่ต้องมีใครอ๋อแต่มันไปหาฉันที่รายการไง
ใช่อ๋ออาทิตย์ก่อนตามไปหา ก็เจ้าของมาดามฟินว่าพี่มดค่ะ
หนูขออย่างหนึ่งได้ไหมคะขอไปออกศึกวันกัญชัยไม่เป็นไรน้อง
พี่ถอนสัญญาได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวคือถ้าบังคับแบบนั้น
ยกเลิกสัญญาเลยเหรอ สัญญาเลย รายการอะไรศึกกว่าไม่มีคำว่าศึก
เออวันกัญชัยเออพี่หนูขอหน่อยได้ไหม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
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หนูยังพูดบอกว่าอู้ใช่
ในเมื่อในท้องคุณมีแต่ขนหน้าแข้งเต็มไปหมดแล้วนะ มันยังได้อยู่เหรอ หนุ่มพอแล้วหนุ่มไม่ต้องพูด
เยอะ โอ้โหนี่คุณเนี่ยของอิ่มของจริงเลยเนี่ยมดดำเนี่ย

แล้วคุณเดี๋ยวคนนั้นแล้วคุณไปทำอะไรกับพิมรี่พายวันนั้น

ทำไมต้องพูดติดอ่างขนาดนั้นมามามามา

ตอนแรกฉันขอมาขอออกสัมภาษณ์รายการ

เพราะตอนแรกฉันขอมารายการนางบอกแม่หนูไม่ไปหรอกหนูหนูสัญญาว่าหนูไม่ออกทีวี
เธอฉันก็ไม่ไปถ่ายให้เธอนะเธอก็มาถ่ายที่บ้านฉัน
ไม่รู้ก็บอกมึงขอโทษแต่พรุ่งนี้มึงก็ดีมึงก็ทำความดีเดี๋ยวก็หายแล้ว
เดี๋ยวแบบเอาจริงคือมึงเนี่ยมึงทำโดนด่าปุ๊บ

คนเขาก็ด่าอีกอะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วคุณด่าเขาด่าเขาด้วยเหรอ ฮะ คุณด่าเขาด้วยไหม ไม่ค่อย

ตัวเองยังไม่ค่อยจะรอดเลยก็ถึงตอนจบก็จะบอกตัวเองตัวยังเอาไม่รอดเลยอย่าไปเตือนมันก็คงยากอะ
ไปเริ่มวันนี้ด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิดในประเทศไทยนะคะ
ต้องบอกว่าสลดทีเดียวมีทารกสองเดือนนะคะ
เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดด้วยนะคะ
ไปดูที่ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่สำหรับวัน
ถ้าในระบบก็คือ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ราย
อัตราครองเตียงตอนนี้ถ้าเป็นสีเหลืองกับสีแดงเนี่ยค่ะ
ก็อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิต แปดสิบ รายมาจาก สามสิบเก้า จังหวัด
ก็เป็นชาย สี่สิบสอง รายหญิง สามสิบแปด ราย
โดยในจำนวนนี้อย่างที่บอกไปว่ามีเด็กอายุสองเดือน
รวมไปถึงผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวนะคะ
สำหรับจังหวัดที่ติดเชื้อถึงหนึ่งร้อยรายขึ้นไปเนี่ย

รวมถึงการฉีดวัคซีนสะสมตอนนี้ก็อยู่ที่

มีการร้องเรียนมาจากผู้ปกครองของเยาวชน

มีร้านผับบาร์ ตั้งอยู่บนถนนสิริรัตน์
เขตเทศบาลเมืองสุรินทร์แห่งหนึ่งนะคะ
คือเปิดให้เยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ย
เข้าไปใช้บริการแบบโจ่งครึ่มกันเลยทีเดียว
แถมไม่มีมาตรการป้องกันโควิด
โดยในคลิปที่เห็นเนี่ยค่ะก็ยังพบว่ามีการทั้งสูบบุรี
แล้วหนุ่มสาวยืนกอดกันบนโต๊ะเลยนะคะ
ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหน่อยว่าที่ร้านนี้
เขามีการเปิดให้บริการแล้วก็อนุญาตให้เยาวชนเนี่ย
เข้าไปใช้บริการได้อย่างไร
เพราะมันมีภาพออกมาแบบนี้นะคะก็มีการร้องเรียนออกมา
เดี๋ยวมาติดตามกันต่อว่าสรุปแล้วเนี่ยยังไงกับร้านนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของที่สมุยค่ะทางนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย
เขามีการกล่าวกับสื่อมวลชนนะคะ
บอกว่าการที่สอบคอมีมติหลังจากนี้ไปที่จะมีผลหนึ่งเมษายน
ก็กลายเป็นว่าประเทศไทยนั้นโอ้ต้องบอกว่ามีศักยภาพเหนือคู่แข่งประเทศต่าง
ไม่ว่าจะเป็นบาหลีอินโดนีเซียเวียดนามฟิลิปปินส์
หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นคู่แข่งกับเรา
คือทางนายกสมาคมบอกเลยบอกว่ามติแบบนี้เนี่ยมันส่งผลดีกับประเทศเรามาก
เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างเนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะได้เข้ามากันแบบว่ามากขึ้น
บอกว่าสมุยนี่ก็จะเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนี่ตัดสินใจ
แล้วก็จองการเดินทางจองห้องพักเพื่อมาท่องเที่ยวยังเกาะสมุยเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
นักท่องเที่ยวก็เลยเข้ามามากขึ้นท่านนายกบอกแบบนี้นะคะ
ซึ่งหลายประเทศหนึ่งเมษายนเขาก็จะเปิดให้ปกติแล้ว
แต่ต้องเป็นในกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว
เพราะฉะนั้นวัคซีนมันจะแบ่งกันคนชัดเจนเลย
ฮ่องกงยังนะฮะตามที่บอกตอนแรกบอกมีข่าวว่าฮ่องกงจะกลับมาบินได้ปกติ
กงเขาบอกออกมาพูดชัดเจนว่ายังญี่ปุ่นเขาขอดูก่อน
ญี่ปุ่นก็ยังเป็นอีกหนึ่งประเทศที่หลายคนบอกว่าเฮ้ย
ช่วงเมษาเป็นช่วงวันหยุดถูกต้องไหมที่คนอยากจะเริ่มเริ่มเดินทางกัน
ญี่ปุ่นเขาก็ยังบอกว่าเอ้ยยังอยากไปไหมญี่ปุ่น อยากสิ
เกาหลีได้ไปก่อนเธอ เออยังไม่เคยไปเกาหลีเลย

นี่จะไปอีกแล้วนี่ไปถ่ายโฆษณานี่นู่นเลย
นี่ไง ที่บอก แล้วคุณไม่กลัวเขาไล่คุณออกจากประเทศ ฉันก็ไปถ่ายกับบะหมี่ด้วยอยาก จะตามไป ด้วยจริงๆ เลย คุณไปถึงแล้วคุณไปโวยวายคุณต้องมีผู้ติดตามอีกโอ้โหเป็นขบวนอย่างเงี้ย คุณไม่สงสารประเทศเขาบ้างเหรอ คุณ คุณจะไปก่อ เขาแม่
ความวุ่นวายให้กับทางเกาหลีเขาหรือเปล่าเนี่ย ฮะฉันก็ต้องไปไป
ฉันไปแค่หยุดสามวันฉันก็ไปถ่ายสามวันแล้วฉันปุ๊บแล้วฉันก็กลับ
วันไหน ก็ช่วงวันหยุดที่หยุดสงการก็หยุดไม่ ไปถ่ายที่หิมะป่ะอยู่
มันมีหิมะให้ถ่ายเหรอตอนเนี้ย ตอนนี้ไม่มี เขาถ่ายสตูแม่
ใช่ไหม ถ้าถ่ายในสตูก็ถ่ายในสตูที่กรุงเทพก็ได้
ทำไมต้องไปเกาหลีวะ ทีมงานเกาหลีรอบนี้เป็นแบบว่า
ที่นู่นเลย ฉันว่าเขาคงไม่ได้ถ่ายสตูหรอกเนาะ ไม่ใช่หรอกจะไปถ่ายส
เช่าเนี่ยเช่าไทยรัฐจะไล่ข้างล่างถ่ายเอา
ถ่ายทำไมสตูเกาหลี เออเขาอาจจะพาแม่ไปนี่เปล่า
เกาะเกาะอะไรนะเกาะนามิอะ เกาะเชจู เกาะเชจู เชจู เชจู
หรือไม่ก็ต้องไป ไปโรงงานเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกนางอยากไปเที่ยวเอง
เชื่อดิ ไปบอกเขาเองอะคอยดูดิ ไม่จริงเลยไม่จริงเลย
จะไปบอกเขาเองอะอืมไปเกาหลีสิกูอยากไป
คุณนางมีนัดไงคราวที่แล้วนางก็ไปกับก๊อฟอะ
เชื่อว่าจากคลิปจากเพจเพจหนึ่งเขาเอามาแชร์ว่าเฮ้ย
พระเลี้ยงพิษบูอะแล้วหนุ่มมึงอย่าดัดจริตเที่ยงคุยมึงอ่านแบบอุ้ย
แมวถูกฆ่าตายพิษบูสี่ตัววิ่งมาแบบเหมือนฝูงหมาเลย

อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็วิ่งหลุดเปรมไปพอสักพักนึงเนี่ยพิษบูเนี่ยนะ
มันวิ่งแหกมุ้งลวดเข้ามาเลยเดี๋ยวดูนะอันนี้แมวก็นั่งอยู่อย่างนี้นะ
เหมือนตัวหนึ่งก็นอนไอ้ตัวที่นอนอยู่บนบนบันไดเห็นไหมไอ้ตัวนั้นน่ะตาย
ไอ้ตัวที่นอนอยู่บนบันไดเนี่ยตาย ถามว่าตายเพราะอะไรเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวพอเดี๋ยวเขาเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กมันจะกลับมานั่ง
เด็กเด็กเขา กลับมานั่ง อ่ากลับมาแล้วมาแล้ว แล้วดูวิ่งหนีสิ นี่เด็กกลับมาเล่นเนี่ย แล้วนี่ไง
ไม่อยู่แล้วเสร็จปุ๊บแมวตัวนี้ก็จ่อยนะเสร็จปุ๊บแมววิ่งหนีโดดข้ามไปออกไปตรงออก หน้าต่างไปเขา วิ่งออกไปดักแล้วไปกัดแมวก็เลยไปอืม
ก็เนี่ยแมวมันดึงดูดความสนใจไปไง เนี่ย ก็เลยออกไป แล้วที่สำคัญเป็นพระเลี้ยงเอาไว้อะ
ก็นี่ไงเป็นพระเลี้ยงไว้พระบอกเดี๋ยวพระจะศึกแล้วนะเออถ้าไม่มีใครดูแลพระศึกเออ
อ้าวยังไงต่อคุณดำเชิญ ซึ่งพระเนี่ยที่เป็นเจ้าของสุนัขพิษบูทั้งสามตัวเปิดเผยว่า
เลี้ยงสุนัขเอาไว้ทั้งหมดนะ เก้าตัว อีหนุ่ม เออ เหรอ ทำไม
จะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจนมันขายเสื้อได้ทั้งประเทศยังไม่หยุดอุ๊ยอีกเหรอ แล้วไม่ใช่บางทีอุ๊ยอะ เสื้ออุ้ย
ตัดภาพไม่ต้องดูหมาดูกูก่อน เดี๋ยวนะ ผมผมไม่ได้ขายเสื้อนะ โอ้โหขึ้นอืม
แจก อืม ไม่ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ให้อย่างเดียว แจกอย่างเดียวไม่มีขาย แจกเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนเที่ยงอ่านแล้วตกใจแล้วหมาไล่กัดแมวตายแล้วเข้าใจไหม
ฉันก็โอเคมานั่งดูเธอก็เห็น

โดนด่าอีหนุ่ม

เราเนี่ยนะมีสัญญาอยู่กับเขานะยังไปทำช่องอื่นได้เยอะแยะ

นะ แม่หลายรอบแล้ววันนี้

ลูกพี่เขาถามไงตกลงมาไปทำที่อื่นได้ไงไม่

อาทิตย์แล้วเขาดูกันด้วยเธอ

คือมันไม่มีคิวจะทำก็อยากจะทำให้ทุกคน

ไว้ไม่ทำให้ที่เราอยู่ก่อน
อีหมาพิษบูที่มันน่ากลัวเนี่ยนะอีหนุ่ม
อีหนุ่มน่ากลัวกับอีหมาพิษบูเก้าตัวนี้อีกจริง
พระเขาเลี้ยงหมาพิษบูไว้เก้าตัว
ยังไม่น่ากลัวที่ฉันอยู่กับอีกัญชัยทุกวันเลยจริง

แต่ละแหน่ไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวอ่านเอง

ยังเหรอโอเค พระอุตส่าห์รอซีนออก ทำยังไงต่อสรุป
พระก็เลี้ยงเก้าตัวเป็นพิษบูแท้เนี่ยสองตัว

ตัวแล้วก็มีสุนัขพันธ์ไทยอีกสองตัว
ยืนยันว่าสุนัขที่เลี้ยงทุกตัวเนี่ยไม่มีพฤติกรรมดุร้าย
สังเกตได้จากพื้นที่รอบกรงเลี้ยสุนัข
มีทั้งไก่ทั้งนกแล้วก็แพะที่ชาวบ้านเนี่ยนำมาเลี้ยงในเขตวัด
สุนัขพวกนี้ก็ไม่เคยไปไล่กัดใครนะ
อ้าวหลวงพี่แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอะไร ค่ะ
เริ่มจากที่ตนเองเนี่ยนำสุนัขไปอาบน้ำในบ่อด้านหลังด้านข้างวัดนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นก็มีแมวของชาวบ้านเนี่ยวิ่งเข้ามาในเขตของวัด
ฝูงสุนัขหันไปเห็นจึงพยายามวิ่งไล่ตามสัญชาติยานของสัตว์น่ะ
ตนพยายามร้องห้ามไม่ทันจนเกิดเหตุการณ์ตามที่ในคลิปนั่นแหละฮะ
ยืนยันสุนัขของตนเนี่ยไม่เคยเข้าไปที่บ้านหลังดังกล่าวเลย
และจากเหตุการณ์นี้ตนยอมรับว่าสุนัขเป็นฝ่ายผิด

หลังจากเกิดเหตุการณ์ก็มีการพูดคุยกับเจ้าของบ้านแล้ว
รวมถึงได้คุยกับเจ้าอาวาสและตกลงกันว่า
จะนำสุนัขทั้งหมดเนี่ยกลับไปเลี้ยงที่บ้าน
ซึ่งบ้านเขาก็ไม่ได้อยู่ไกลจากวัดสักเท่าไหร่นะ

ดูแลก็เหมือนเดิมอะตนก็จะตัดสินใจลาศิกขาจากความเป็นพระ

ทั้งนี้หากมีใครใจบุญอยากจะนำสุนัขไปเลี้ยงต่อ

สงสารไอ้แมวตัวนั้นอะ ตายเลยอะโดนกัดตาย

ก็เขาบอกว่าถ้าสมมุติจริงแล้ว

คือถ้าเกิดมึงไม่ตามแมวไปอาจจะไม่ได้กัดเด็กข้างในนะ

เห่ามาก่อนที่เขาจะพุ่งข้ามมุ้งลวดเข้ามา

วิ่งไปอย่างกับฝูงหมา จริงมันเป็นฝูงไหมล่ะ

อ้าวก็เมื่อกี้ยังคุยเรื่องหมาอยู่เลยว่าฝูงอะไรพิษบูวิ่งมาอย่างกับฝูงหมาพี่

ผู้ที่มูฟออนไม่ได้โอ้โหอะเชิญ

คือแบบเอาวันนี้จะไปเรื่องอื่นแล้วมาแล้ว

พอจะไปเรื่องอื่นอะมาอีกเรื่องนี้อะภาพอันนี้มาคลิปอันนี้มาอันนี้มาอันนู้นมา

เอาง่ายสอสอตอนนี้สมาชิกสภาเต้เต้ถือว่าเป็นสอสอถูกต้องไหม
ทั้งหมดจบที่แม่อะไรอย่างเงี้คนก็เลยบอกเฮ้ยขนาดคนในระดับประเทศอะ
ผู้บริหารบ้านเมืองอะยังกลับมาให้ความสนใจนับภาษามันไม่แปลกที่
คนธรรมดาอย่างพวกเราจะติดตามข่าวนี้
คือมันเป็นคดีใหญ่อย่างที่บอกไปแล้วว่า
คือจริงแล้วเนี่ยคนอย่างนักแสดงเสียชีวิตเนี่ยก็หลายท่านนะ
ก็คือเสียชีวิตหลายท่านแต่อย่างกรณีของแตงโมเนี่ยคือ
หนึ่งเนี่ยเป็นนางเอกถูกป่ะสองเนี่ยคือเสียชีวิตแบบปริศนา
แล้วมันมีเงื่อนงำมันก็ทำให้สังคมสงสัยว่าคืออะไร
คืออย่างบางคนเนี่ยโอเครถชนหัวใจวายเป็นมะเร็ง
หรืออะไรก็แล้วแต่นะเรารู้ไงแต่พอมีนักแสดงคนนึงเนี่ย
ซึ่งไปเกิดเหตุแล้วยังหาคำตอบไม่ได้ว่าจริงมันคืออะไร
ไปทั้งหมดหกคนตายไปหนึ่งคนตายพูดไม่ได้เหลือห้า

กลายเป็นว่าห้าคนนี้สี่คนไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
อีกหนึ่งคนเห็นสี่คนกับฟังอีกหนึ่งคนว่าเป็นแบบนั้นจริง
คือหลังจากนั้นมีการมันเป็นไปได้เหรอ
หลังจากนั้นก็มีการตกลงอันนี้คือตอบไปได้เป็นไปได้
เป็นไปไม่ได้อันนี้ตอบไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วมันมีการพูดคุยมีการไปตกลงมีการ

มันก็ทำให้หลายคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยได้ไง
เพราะว่ามันมีพิรุษจริงมันก็ไม่ผิดที่คนเขาจะสงสัย

ก็คือเมื่อวานเนี่ยมีบรรยากาศที่เป็นประเด็นสองเรื่องด้วยกัน

เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นบรรยากาศเรื่องของทนายเดชา
และให้คุณแม่โฟนอินเข้ามาต่อหน้าสื่อมวลชนบอกว่าจะไม่มีการส่งเรื่องราวเหล่านี้ของคุณแตงโมเนี่ยเข้าไปสู่กับทาง ดี เอส ไอ อ่าบอกคือมั่นใจในตำรวจชุดนี้ละในการที่
จะต้องทำเรื่องนี้แล้วก็ทำอย่างตรงไปตรงมาแล้วอีกมุมหนึ่งนะฮะคือทางฝั่งของสสเต้มงคลกิจก็ได้มีการออกมาแถลงเหมือนกันว่าไปพบหลักฐานชิ้นสำคัญ
ลักษณะเหมือนคุณแตงโมเนี่ยว่ายอยู่ในน้ำ
ในจุดตกเวลาประมาณสักสามทุ่มกว่าสามทุ่มครึ่ง
แล้วก็เหมือนกับมีเรือลำนึงเนี่ยพายไปใกล้แล้วก็พายตีออกไป
แล้วลักษณะว่าตอนแรกที่ดูไปเนี่ยเหมือนกับแตงโมเนี่ย
เหมือนกับเตะขาหรืออะไรสักอย่างด้วยคือพยายามประคองตัว
คือเรื่องนี้มีการแถลงคู่กันเลยเป็นเส้นขนานกัน
ระหว่างทางฝั่งของเดชานะฮะแล้วก็ทางฝั่งของสสเต้

นักข่าวก็เลยเอาคำถามคำถามหนึ่งมาถามทางคุณแม่
ซึ่งกำลังเข้าโฟนอินกับทางทนายเดชา
ก็เลยถามบอกว่าเอ๊ะสสเต้เขาบอกแบบนี้ว่า
เห็นหรือยังว่ามีคลิปที่เชื่อเป็นคุณแตงโมเนี่ย
กำลังแบบว่ายน้ำเข้าฝั่งอยู่แม่ตอบเลยบอกว่าไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ไม่เชื่อ คือประมาณว่า
เป็นไปได้ยังไงว่าคุณแตงโมเองเนี่ยบาดเจ็บที่ขา
เป็นแบบบาดแผลชะกันแล้วก็มีแอลกอฮอลในร่างกาย
จะมีแรงว่ายน้ำได้นานขนาดนั้น
ไม่แต่โมเป็นคนไม่ดื่มนะ

คือแต่ว่าในในภาพที่คุณตังโมเขาคลิป

เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ก็ดื่มแล้วเออเสร็จปุ๊บเนี่ยประเด็นก็คือทางทางคุณแม่ก็เลยแบบรู้สึกว่า
เออยัง ยังยังไม่ปักใจว่าจะเป็นอะไรฮะสุดท้ายแล้วก็คือมีชายคนหนึ่งชื่อว่าลุงนิด
เขาออกมาบอกเลยว่าอ๋อไอ้เรือลำนั้นน่ะผมเองเพราะทางผู้สื่อข่าวของไทยรัฐ
หรือว่าทางสื่อต่างเขาลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์กันเลยว่าเป็นลุงหรือเปล่า
มีภาพลุงฤทธิ์ไหม อะ ลุงฤทธิ์มา อะ มีค่ะเนี่ยฟังหน่อย
แต่มันไม่ใช่มันเป็นแค่ขอนไม้ครับ
ถ้าเขาเป็นคนจริงเขาต้องตะกายเรือผมเยอะ
คนเราที่จะจมน้ำเนี่ยเขาต้องตะกายเรือผมขึ้นอยู่แล้ว

ไม่มีครับจริงผมขอยืนยันได้
ถ้ามีขอให้ผมตายภายในเจ็ดวันเลย
ถ้าพี่มาสงสัยผมพี่สงสัยคนในเรือที่ดีกว่า
ถ้าพี่มาสงสัยผมพี่ไปสงสัยคนในเรือไม่ดีกว่าเหรอครับ
อืมเนี่ยนะฮะก็คือทางลุงนิดเขาก็บอกเลยว่า
คือมันไม่ใช่มันเป็นค่อยขอนไม้
เป็นแค่ขอนไม้เท่านั้นเองแล้วถ้าเกิดเป็นคนเขาก็ต้องช่วย

บอกให้เขาตายเลยเขาบอกให้เจ็ดวันนี้เขาตาย
มีอันเป็นไปเลยว่าถ้าเกิดเป็นคนจริงจริงคือผมไม่ใช่
ก็ยืนว่าไม่ใช่นะฮะทีนี้ก็ แน่นอนครับว่าทางฝั่งของสสเต้
เขาบอกว่าคือมันจะไม่ใช่ได้ไง
ก็แปลกดีนะขอนน้ำลอยทวนน้ำได้

เหมือนกับถ้าเป็นขอนน้ำจริงมันจะลอยทวนน้ำได้ยังไง
คือลักษณะมันก็มีการโพสต์ต่อเนื่องกันมา
สุดท้ายแล้วเนี่ยคือสสเต้ก็ได้มีการเอาหลักฐานชุดนี้
คลิปนี้ไปส่งมอบให้กับตำรวจที่สพนนทบุรี
ปรากฏว่าไปเจอทางฝั่งของลุงนิดอยู่ที่นั่นเหมือนกัน
ก็มีวินาทีสวนกันแล้วก็มีการสบตา

เนี่ยพี่เต้เนี่ยคือคุณลุงที่อยู่บนเรือไงอะไรอย่างนี้

สสเต้เขาเดินผ่านมาเขาบอกว่าอ๋อคนนี้ไม่ใช่

เนี่ยแก ได้รับผลใช่เนี่ยแกได้รับผลกระทบมากเลยพี่เต้
ไม่ใช่คนนี้นะ
เนี่ยนะคือทางฝั่งตำรวจก็พาลุงเดินไปเลยนะ

แล้วคุณเต้ก็แยกออกมาเลยนะฮะคือ
คือนักข่าวก็พยายามบอกพี่เต้ไปพูดแบบนี้

เฮ้ยทำไมเหมือนกับไม่ช่วยไม่ช่วยคนอะ

แต่วันนี้ศิระคุณจำคุณศิระเจนจาคะได้ไหม

ไปนำเข้าในในมุมที่

เป็นเฟคนิวส์อะไรอย่างนี้

คนหาปลาที่ได้รับผลกระทบก็เตรียมจะฟ้องกลับด้วยเหมือนกัน

เขาแจ้งความแล้วกันบอกให้พนักงานสอบสวนสรุปก่อน
แล้วก็เต้เต้บอกอยากฟ้องก็ฟ้องไป เต้เต้ว่างั้น
แต่เขาได้รับผลกระทบจริงนะว่าเมื่อวานเรายังพูดว่าถ้าเป็นคนแหม
ไหว้มาถึงขนาดนั้นใครจะไม่ช่วยวะ

นั่นน่ะคือลุงเขาบอกเขาได้รับผลกระทบ
แต่ทีนี้บางคนก็อาจจะไปมองว่า
อันนี้ทางสื่อเองเนี่ยคือไม่ต้องตำรวจนะ

ลงพื้นที่ไปสอบถามคนแถวนั้นว่าคนนี้เป็นใครแล้วเนี่ย

ก็คือลุงที่พายเรือลงไปนั้นจริงก็คือคนนี้แหละ
ไม่ใช่เป็นพนักงานกวาดถนนไม่ใช่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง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
นี่คือสื่อเขาไปตรวจสอบมาแล้วว่าใช่ว่าคือคนนี้แหละ
มันสามารถแบบทำให้ภาพมันดูสว่างเห็นเป็นลักษณะแบบ

พี่หนุ่ม ไปปรับในห้องตัดอย่างนี้ใช่ไหม มันเห็นชัดอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เขาก็ทำมาแล้วไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
ในคลิปก่อนก่อนหน้านี้เขามีการเอาเข้าไปแบบว่า
เขาไปให้กับให้ให้น้องคนหนึ่งทำให้นะนี่ใช่ไหม แต่เอาจริง

ถ้าเกิดไทม์ไลน์จากเวลาในคลิปเนี่ยมันไม่ตรงอยู่แล้ว

งโมเนี่ยตกน้ำก่อนสี่ทุ่มครึ่งก็น่าจะเป็นตกเวลาสามทุ่มครึ่งคือเวลานี้
เมื่อกี้นี้ที่เขาบอกว่าแตงโมกำลังว่ายน้ำ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทฤษฎีที่ว่าสี่ทุ่มครึ่งคุณเต้ไม่เชื่อละ

แต่ถามตำรวจแล้วทำยังไงถ้าเปลี่ยนแปลงได้ตำรวจอ๋อไม่ต้องห่วงเพราะผมเนี่ยดูดข้อมูลจากโทรศัพท์เขาออกมาเลย แล้วมีการเอาไปเทียบเคียงจากตัวที่ถ่ายเลยว่ามันถ่ายเวลานั้นจริงไหม
ที่ถ่ายเนี่ยคือสี่ทุ่มเกือบเกือบจะครึ่งแล้วแตงโมยังอยู่บนเรือ ตรงแถวแถวสะพานพระรามแปด
แล้วเขาถามต่อว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่ามันมีการบิดเบือน
หรือมีการไปแต่งเติมหรือพลาดตรงนี้ล่ะทำยังไง

แล้วเอามาตรวจสอบว่ามันตรงกับจุดที่ไปจอดไหม
มันก็ชี้ไปตรงจุดเดียวกันเลย กับในโทรศัพท์ที่ได้มีการถ่ายรูป

แสดงว่าตังโมยังไม่ได้ตกเรือในเวลานั้นอันนี้คือทฤษฎีของตำรวจ
ทฤษฎีของคุณเต้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ต่างคนต่างมีทฤษฎีตอนเนี้ยอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ข้อเท็จจริงที่จะปรากฏเนี่ยมันต้องชัด
เพราะสังคมรอดูอยู่มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีดีจะไปแบบ
เอ่อพูดออกมาแค่อย่างที่ผมพูดออกมาอย่างเงี้ยแล้วทุกคนจะฟังไง
มันต้องมีทั้งหลักฐานมีทั้งข้อยืนยันมีข้อเท็จจริงมาหักล้างต่างนานา
เพื่อคลายข้อสงสัยต่างนานามันต้องเป็นแบบ มันต้องมีอีกเยอะอะอีกเยอะอะ
ไม่งั้นไม่สามารถที่ทำให้แบบคนเชื่อได้ โดยเฉพาะเอาต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือ จริง
ณเวลานี้เนี่ยคือส่วนหนึ่งเลยนะที่เป็นคนไทยเองเนี่ย
คือเหมือนกับหมดความเชื่อมั่นในระบบของทางของทางราชการตำรวจ กับทางตำรวจ
คือเหมือนกับเหมือนไม่มีความเชื่อมั่นอะก็เลยอาจจะแบบ ก็เลยมองแบบมองมองมุมต่าง
แต่บอกตรงประชาชนก็ไม่ได้ผิดนะตำรวจเขาก็ไม่ได้ผิดนะ เออตำรวจเขาก็ทำงานของเขาไปแหละ อืม
เพียงแต่ว่าความเชื่อมั่นประชาชนอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้น ว่าเออเฮ้ยมันมันใช่เหรอมันเป็นไปได้เหรอ
มันอย่างนี้ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากห้าคนนั้นมันมีพิรุษจริง
เจอคุณหมอพรทิพย์คุณหญิงก็บอกเลยบอก
ทุกอย่างคนก็จะพูดไปในทิศทางที่ตัวเองรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายเนี่ยออกมาต้องชัดเจนเท่านั้นเอง เนอะหรือแม้กระทั่งการโกนผมหรืออะไรก็แล้วแต่คือ
แต่คุณเต้เขาบอกว่าเขาเขาก็ยังไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องของฆาตกรรมนะเขาก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำ อุบัติเหตุ
อืม ใช่ เต้เต้เหรอ ฉันก็เชื่อว่าอุบัติเหตุ ที่มีเงื่อนงำคำว่า
ที่มีที่มาที่ไปอะ แต่ทีนี้จะเอาตรงไหนอะเอาตรงไหนเป็นอุบัติเหตุอะมันมีได้สองมุมนะนี่คือเรานี่เราพูดกับวิเคราะห์นะไม่ได้ไปไปไปอย่าไปอย่าไปฟังคำ
พูดผมแล้วเอาไปไปปักใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะคือพูดให้ฟังสองมุม เท่าที่ผมคุยมาเนี่ย ผมถามรถเมย์เอ้ยผมถามรถเมย์กับมดดำที่ถามอย่างนี้ว่า รถเมย์ แตงโมเดินไปแล้วสมมุติว่านั่งฉี่หรือล้มไปเองก็ได้
ก็อุบัติเหตุแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ดีมีการเซฟผลักกันล้มลงไปตกไป
อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกเป็นอะไรอะ ก็อุบัติเหตุไง ผลักนะผลักให้ตกลงอย่างเงี้ย
เมาแล้วไปผลัก เมาแล้วก็ไปโดนเหมือนเฮ้ยอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
สมมุติยังไงฉันแบบเฮ้ยหลบเธอแล้วแบบล้มไปโดนโดนรถเมย์อย่างเงี้ย
คือคือคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ข้อหามันต่างกันไปหมดเลยนะอืม
ถูกป่ะเพราะ ฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือมันต้องชัดไงว่ามันคืออะไร ใช่
แต่ไม่ใช่ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเอาจริงนะถ้าทุกคนไม่รวมตัว
พูดว่าไปนั่งฉี่แล้วตกนะคดีนี้คนอาจจะไม่ได้สนใจมากขนาดนี้
แต่ข้อนี้ทางฝั่งของห้าคนเนี่ยเขาก็ออกมาพูดกับผม
ข้อหนึ่งเหมือนกัน จำได้ไหมที่เขาบอกว่า คือเขากันอยู่กันบนเรือห้าคน ว่า
ถ้าวันนั้นเขาแค่พูดออกมาตามที่มีคนให้ข้อแนะนำว่า
อย่าไปบอกว่าไปนั่งฉี่เขาแค่บอกว่าอ๋อแตงโมเขาเดินไปครับ
แล้วก็คืออยู่ดีก็มันลื่นแล้วล้มลงไปเองอืม
เรื่องนี้จบเลยนะ ทำไมก็ต้องมานั่งบอกว่า ก็ใช่ไง
ไปนั่งฉี่ด้วยอันนี้คือเขาสิ่งที่เขาบอกว่าผมเองก็ช็อตนะ

ได้ถูกต้องป่ะจนมันเป็นชุดว่ายน้ำผู้หญิงจะไปนั่งฉี่ตรงนั้นได้ยังไง
ง่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเริ่มจากการสืบสวนสอบสวนมาเรื่อยไง
ไม่หรอกเพราะเขาจากที่เกิดเหตุวันนั้นคือคุณหายออกไปไง
มีการโยนขวดวายทิ้งไงมีการไปนัดแนะกันอีกที่นึง
มีการไปประชุมรวมตัวกัน มีการ หายไปไหนวัน
นัดใครอีกวันอ่าแล้วพอตำรวจมาบอกว่าจะต้องมีการตรวจ
เลือดทั้งแอลกอฮอลทั้งปัสสาวะอ้าวหายไปไหนกันวันนั้นคุณไม่มา
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นคนสงสัย เป็นโยคีเนี่ยคนไปแบบว่า
ตอนแรกคนบอกอ้าวไหนบอกหวงผมเพิ่งไปทำผมมา
ทำไมอยู่ดีวันนี้คือแบบว่าโกนหัวได้เลยอะไรอย่างนี้พี่หนุ่มนึกออกป่ะ

คือผมว่าเรื่องนี้นะพี่บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วนะ
มันทำให้เราได้เห็นในหลายมุมมอง
แล้วผมเชื่อว่าสมมุติถ้าต่อไปในอนาคตมันต้องมีการแก้
ต้องมีการแก้ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตามแต่มันต้องมีการเข้าไปแบบไปแก้แล้วอะ
เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งถามว่าวันนี้ทำไมถึงมีเฟคนิวออกมา
คือเขาไม่มั่นใจไงประชาชนก็ไม่มั่นใจก็รู้สึกว่าฉันจะต้องพยายามตามหาความจริงให้ได้แต่พอความจริงที่พยายามตาม
ปุ๊บมันกลายเป็น fake news ไง พอ fake news เสร็จปุ๊บมันก็ไปกันใหญ่เลยคราวนี้ อะ พอสื่อวิ่งไปแก้ อืม ไปกันใหญ่เลย
ตำรวจออกมาแก้อ่าโอเคจบไปพรุ่งนี้เดี๋ยวมีใหม่ละ
ใช่แล้วเขาถึงบอกว่าวันหนึ่งเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจไง
เขาบอกว่าต่อไปเนี้ยเมื่อก่อนการติดติดตามข่าวสาร
จะต้องติดตามทางทีวีติดตามทั้งสื่อ
เขาบอกทุกวันนี้อันนี้แหละคดีแตงโม

ทุกคนคือสื่อเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรกับคุณเนี่ย
เท่ากับวันนี้มีคนมองจับตาคุณเยอะมากเลยนะ
นั่นแหละเอ๊ะแล้วเธอไม่อ่านข่าวเหรอ

คนวันนี้เขาไปไปรายงานตัวเนอะ
โรเบิร์ตเมื่อเช้านี้ตอนแรกไงค่ะ คือโรเบิร์ตก็คือไม่มีอะไร
เขาก็ไปรายงานตัวแล้วเขาปิดเขาก็ปิดวาจาเท่านั้นเอง
เขาก็ปิดวาจาแต่งชุดขาวไปนะ
แต่ว่าประเด็นที่เขาไปบวชเนี่ย
ตอนนี้ประเด็นมันก็เริ่มแบบว่าไปไปกันใหญ่แล้วไง
เพราะว่าเรื่องของทางวัดท่าไม้เองเนี่ย
ในมุมของทางกรมธนารักษ์นะครับ
ซึ่งเขาก็เป็นต้นสังกัดของที่ราชพัสดุต่างเนี่ย

ไปบวชที่ชยันโตนะคือมูลนิธิชยันโต
มันก็มีประเด็นที่ว่าทางคุณศรีสุวรรณเนี่ยไปร้อง
ไปร้องว่าเฮ้ยทำไมแบบที่ตรงจุดเนี้ย
ถึงถึงได้มีการสร้างเป็นมูลนิธิแล้วก็สร้างเหมือนแบบเป็น
เป็นสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาเป็นสารปฏิบัติธรรมขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้

จริงแล้วมันเป็นที่ราชพัสดุ ซึ่งเขาต้องการข้อเท็จจริง
ปรากฏตรงนั้นเนี่ยตอนแรกที่บอกว่าสามสิบไร่เอ้ยเจ็ดสิบไร่เนี่ย
จริงแล้วปรากฏล่าสุดที่ไปเช็คมาเนี่ยมันคือสามสิบแปดไร่
ทีเนี้ย ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าที่ราชพัสดุเนี่ยเขาจะมีสองแบบ
สองแบบคืออะไรคือหนึ่งหนึ่งเนี่ยคือให้ใช้กับสองให้เช่าอืมอ่า
ให้ใช้นี่คืออะไร ให้ใช้เนี่ยคือเขาจะให้กับหน่วยงานราชการที่เอาไปทำประโยชน์
ให้เช่าคืออะไรให้เช่าคือในส่วนที่แบบว่าไม่ได้ทำประโยชน์แล้ว
แต่ว่าชาวบ้านชาวช่องหรือประชาชนต้องการที่จะเอาไปทำประโยชน์ ส่วนตัว
หรือว่าเป็นแบบอาจจะเป็นทำกิจการทำอะไรก็แล้วแต่ที่แบบจำเป็นต้องผ่านตรงจุดนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่
อันนี้คือให้เช่าจะให้เช่าเป็นแบบระบบเป็นอยู่อาศัยหรือจะให้เช่าเป็นเหมือนกับทำธุรกิจหรือกิจการก็ต้องว่ากันไป
แล้วแต่ระบบอ่าอันนี้คือให้เช่าและให้ใช้แต่ที่ชยันโตเนี่ยของทางพระอาจารย์อุเทนอันเนี้ย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทางทางฝั่งของกรมธนาลักษณ์เนี่ยเขาได้มีการมอบที่ดินแปลงเนี้ย
ไปให้ใช้ประโยชน์ให้กับทางกองกองพลพัฒนาหนึ่ง
ก็คือเป็นของค่ายค่ายหนึ่งในที่สวนพึ่งแล้วปรากฏว่าอยู่ดีดีเนี่ย
ทางฝั่งของวัดท่าไม้ไปขอใช้ประโยชน์จากที่แปลงนี้เพื่อขอทำเป็นวัด
แล้วปรากฏว่าพอไปทำเป็นวัดเนี่ย ก็ยื่นเรื่องขอไป
แต่ทีนี้พอไปนั่งเช็คแล้วเขาทำเป็นวัดไม่ได้
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าตรงจุดจุดนั้นน่ะ
ถ้าเกิดเรากระจายรัศมีออกไปจากจุดกึ่งกลางสมมุติอยู่ตรงเนี้ยวัดอยู่ตรงนี้ฮะ
ที่จะขอเป็นวัดตรงนี้ที่จุดนี้ กระจายไปห้ากิโลเมตรรอบข้าง
ถ้าเกิดห้ากิโลเมตรเนี่ยมีวัดอยู่ตรงนี้สร้างไม่ได้
เพราะมีวัดอยู่ในห้ากิโลเมตรแล้วแต่ถ้าเลยไปหกกิโลเมตร
อันนี้ทำเป็นวัดได้ แต่อันนี้เขาไม่มีการ
เขาไม่ได้มีการไปขอแบบยกเลิกตั้งแต่แรกแล้วก็ปล่อยทิ้งมาจนกระทั่งเพิ่งไปยกเลิก
ว่าไม่ขอเป็นวัดแต่ขอเป็นมูลนิธิอืม
หลังจากที่เกิดเรื่องแล้ว ทีเนี้ย เขาก็เลยไปไล่เช็คว่า
มันทำแบบนี้ได้เหรอทำอย่างนี้ถือว่าอยู่โดยมิชอบเข้าโดยมิชอบ
ก็จะต้องเป็นประเด็นกันเกิดขึ้นต่อไปในข้อพิพาทว่าสุดท้ายจะมีการยึดคืนไหม
หรือจะมีการย้อนหลังในการเก็บเงินคือเรียกค่าเสียหายต่างนานา
อะไรแบบเนี้ยคืออะไรนะ เออ คืออันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเห็นไหม อืม
เรื่องมันแตกไปเยอะมากเลยมันไปแบบ ไปใหญ่แล้วอะ
คือเด็ดดอกไม้ดอกเดียวมันสะเทือนถึงดวงดาวอะตอนเนี้ยไปกันแบบโอ้โห
ทุกหมู่ทุกเหล่าพี่บอกเลย ใช่อืม เราก็ยังคงติดตามกันต่อ ใช่ไหม
ก็ต้องลองดูต่อไป ไม่จบเดือนนี้จบไหมก่อนก่อนสงการจะจบไหมก่อน
แต่ตำรวจเขาบอกว่าอีกสองอาทิตย์จะจบแล้วอะ ก็ถ้าถ้าจบก็ต้องจบแบบชัด
อืมจบไปชัดชัด หรือถ้าจบแล้วต่อไปสามารถที่จะแบบเหมือนกับ
แตกคดีใหม่หรือไปไปมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแบบ
ได้อีกอะเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะจำเป็นต้อง ต้องออกมาชัดเจนอะ
ว่ามันคืออะไรบ้างหนึ่งสามสี่ เอาไปดูเรื่องของคุณลิซ่ากันค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะต้องบอกว่า
แม่ค้าที่ขาย ลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์นี่เขาบอกเลยว่าต่างตื่นเต้นกันจริงๆ
เขาบอกว่าลิซ่านี่เหมือนเป็นคนนึงที่แบบชุบชีวิตให้ลูกชิ้นยืนกิน
มันแบบกลายเป็นแบบคึกคักแล้วหลายคนก็ตามไปทานกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่ร้านขายลูกชิ้นยืนกินนะคะ
บนสถานีรถไฟบุรีรำกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ลิซ่า
มีการเดินทางกลับมาเพื่อที่จะฉลองวันเกิดกับครอบครัวที่ประเทศไทย
ในรอบสามปีเลยทีเดียวนะคะนางสาวอรุณศรีกำเนิดกลาง
เจ้าของร้านลูกชิ้นยืนกินก็คือยายพาเนี่ยเขาเปิดเผยบอกว่าหลังจากทราบว่าน้องลิซ่าเดินทางกลับมา
บอกตื่นเต้นดีใจมากค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนทำให้ลูกชิ้นยืนกินด่งดังไปทั่วโลกเลย
แล้วก็ทำให้ขายดิบขายดีจนแบบทำกันแทบไม่ทันนะคะ
จากที่เคยขายได้วันละหลักร้อยเนี่ยค่ะทุกวันนี้โอ้โหทะลุไปเป็นหลักแสนบาทนะคะ
เหมือนอย่างที่บอกเป็นคนชุบชีวิตแม่ค้าเลยก็ว่าได้ ในขณะเดียวกัน
กลับมาถึงปุ๊บหลายคนก็อยากรู้ว่าคุณลิซ่าไปไหนนะ
แฟนคลับก็แบบพยายามเขียนถามวันนี้น้องลิจะอยู่ที่ไหนนะ
ปรากฏว่ามีการแชร์คลิปวิดีโอค่ะ ลิซ่าพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนสนิท
เดินทางไปรับประทานหมูกระทะที่ร้านแห่งหนึ่งในย่านโชคชัยสี่นะคะ
ลาดพร้าวกรุงเทพโดยคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้
เขามีการนำคลิปแล้วก็ภาพมาโพสต์พร้อมกับเล่าความประทับใจ
บอกว่าทุกคนในร้านเนี่ยให้ความเป็นส่วนตัวกับลิซ่านะคะ ต่อมาก็มีดราม่าด้วย
เพราะว่ามีคนนำภาพไปลงในติ๊กต๊อกซึ่งเป็นภาพถ่ายขณะที่ลิซ่าเนี่ย
กำลังรับประทานอาหารกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนอยู่อืม
จากนี้เนี่ยก็มีลูกค้าที่ร้านดังกล่าวเนี่ยค่ะเล่าว่าคุณลิซ่าเนี่ยรับประทานหมูกระทะกับครอบครัวอยู่ที่ชั้นบนของร้าน
ส่วนลูกค้าที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะไม่มีคนขึ้นไปรบกวนเลย
แม้แต่พี่เจ้าของร้านเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นไปรบกวน แต่มีภาพหลุดออกมาลงติ๊กต็อก
ตอนที่น้องเนี่ยกำลังกินอยู่ซึ่งก็ไม่ทราบจริงว่าเป็นใคร
เพราะว่าตอนที่ลิซ่าเดินลงมาข้างล่างเนี่ยก็ไม่มีใครไปรุมเลย
จากทุกคนอยากให้ความเป็นส่วนตัวกับน้อง เป็นแบบนั้นนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านดังอยู่แล้วด้วยขนมเบื้องที่ไปยืนอุ้ย
เธอเคยกินตรงนี้ป่ะขนมเบื้องตรงนี้โอ้โหหนุ่มอร่อยมาก
ที่ไหน คุณเคยไปไหม ที่นี่เนี่ยตรงร้านเนี้ย เคย
คุณไปทำอะไรไปซื้อขนมเบื้อง แต่อยู่กับใกล้ใกล้กับร้านหมูกระทะ
ใช่แต่หมูกระทะน่ะคนต่อแต่ขนมเบื้องอะต่อให้เธอ
วันนี้หน้าร้านน่าจะเต็มเลยฮะวันนี้ผมว่าน้ำจริง
อย่างขนมเบื้องเนี่ยเธอเป็นหนุ่มกัญชัยเธอเป็นอะไร
เธอเป็นใครก็แล้วแต่ไปเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยไปต้องไปต่อคิวยาวอะ
ต่อคิวขนมเบื้องเหรอคะ อืมหมูกระทะร้านนี้เนี่ย ติดกับหมูกระทะเนี่ย
คนเยอะ น้องลิซ่าไปไม่ต้องพูดถึงเยอะคนเยอะอยู่แล้ว
มากกว่าเดิมแน่นอน เชื่อไหมแค่พูดว่าหมูกระทะยังอยากกินเลย
อืม เนี่ยมาพูดอะเหมือนที่เจี๊ยบเรียบด่วนที่เจี๊ยบเรียบด่วนเมื่อเช้าก็ลงหมูก็
บอกอยากกินหมูกระทะแล้ว นี่ไงเห็นไหม แล้ววันนี้ฝนตกลงมาเนอะ
อากาศเย็นเย็นแม่คิดคนต้องไปอยาก กิน บางทีเขาอยากไปรู้ว่ากินตรงไหน ปิ้งร้อนๆหน่อย
รสชาติเป็นยังไงเนอะ เนี่ยค่ะโชคชัยสี่จริงเรารู้ชื่อร้านด้วย
ใช่ มีคนมาบอกชื่อร้านไว้ ไปหมดแล้วใช่ไหม โอ้เขารู้หมดแล้วล่ะ เนาะแต่คุณลิซ่ามาเอาจริงๆอะ
แม้กระทั่งชุดที่ใส่มาในวันที่ถึงสนามบินที่สุวรรณภูมิ หายหมดแล้วตอนนี้
รองเท้าเสื้อกระเป๋าที่สะพายหูบอกเลยว่าแป๊บเดียวเนี่ย
ตลาดแล้วตอนนี้ ขาดตลาดเลยหมดเกลี้ยงเลยจริงจริงอืม
บนอะไปแก้บนตามแบบว่าต้นไม้อะค่ะปกติจะเป็นแบบชุดไทยใช่ไหมตอนนี้มีชุด
โกโกวาไปอยู่ตรงนั้น คุณดูสิ คือล่าสุดเพจผู้บริโภคเนี่ยเขาได้โพสต์ภาพต้นไทรต้นหนึ่ง
นี่มาแล้วลูกจ๊ะชุดโกโกวาที่รู้
ชุดไทยแล้วก็ชุดสบายห้อยเนี่ยอยู่เต็มต้นไม้
แต่ที่น่าสนใจคือชุดโกโกวาแขวนอยู่ด้วย
พร้อมระบุแคปชั่นเบื่อแล้วชุดไทยอยากใส่โกโกวา
ซึ่งตุ๊กตาตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของเกมแรกเลยคือไฟเกมไฟเขียวไฟแดง
ใครขยับคือตายต่อมาเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ลงไปตรวจสอบในพื้นที่ต้นไทรยืนต้นอยู่ที่
วิภาวดีหกสิบนะอันนี้อยู่ในซอยวิภาวดีหกสิบซึ่งเป็นทางรัฐออกมายังผนโยธินนะครับ
โดยในช่วงเวลากลางคืนทุกอย่างจะเงียบสงบไม่ค่อยมีคนเดินผ่าน
รวมถึงบริเวณต้นไสเนี่ยก็จะมีขวดน้ำเขียวน้ำส้มน้ำแดงพวงมาลัยอยู่ชุดไทยเต้ไปหมด
แปลกสุดก็คือชุดนี้แหละชุดโกโกวามีอยู่ห้าชุดแขวนอยู่ด้วยนี่
เขาก็เลยบอกอ๋อทุกวันนี้เออแก้บนชุดไทยเขาเบื่อ
อยากแต่งชุดโกโกวาบ้าง อืม เออนี่นะโกโกวานะ เออ
ยอดฮิตกันเลยทีเดียวเนอะโอเคพักสักครู่นึง

เออเธอเล่าเรื่องถ้ำมหาสมบัติให้ฉันฟังหน่อย ก็ถ้ำมหาสมบัติไง
มีสิ่งมหัศจรรย์ เมื่อกี้เขาด่ามาบอกว่าพี่หนุ่มกินกุ้งหมดถาดไป
ไม่เหลือแต่แป้งออกไป เอาเร็วๆถ้ามหาสมบัติก่อน ผมชอบ
เขาบอกจุดทูปปุ๊บเจอปฏิหารอะไรนะ
คืออย่างนี้วัดนี้เขาชื่อว่าวัดวัดเขาพระทอง
อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ก็คือมีเจ้าอาวาสรูปหนึ่งเนี่ยเขานำชาวคณะเนี่ยนะฮะ

คือบนยอดเขาพระทองเนี่ยนะเขาบอกว่ามันจะมีปล่องเป็นช่องเข้าไป
แล้วในปล่องเนี้ยคือคนเนี่ย
คือเหมือนกับจะเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าลำบากหน่อยเพราะว่า
ถ้ำเนี่ยมันถูกปิดเอาไว้เหมือนกับมีหินปิดไว้
แต่บังเอิญว่านี่นี่พระนะฮะเมื่อเช้าผมก็พูดไปทีนึงแล้ว

เออนี่เป็นพระนะฮะ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะก็ต้องช่วยกันปีนขึ้นไปบนยอดเขานะฮะ
แล้วปรากฏว่าด้านข้างของปล่องข้าวไปเนี่ยฮะ

พระท่านเนี่ยก็เข้าไปได้
ในครั้งแรกเข้าไปเนี่ยนะครับก็คือ
มันเหมือนกับท่านเองเนี่ยก็ไปจุดทูบจุดเทียนจะไหว้

ถ้ำสั่นคือท่านก็เลยต้องรีบปีนออกมา
เพราะกลัวว่าเหมือนแบบพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ย

เขาเรียกว่าเหมือนแบบถ้ำโมง ถ้ำโมงคืออะไรคือมันจะมีหินย้อยที่งอกลงมาเนี่ยนะฮะแล้วก็เหมือนกับเป็นเหมือนกับหินที่แบบเขาสามารถเอาไม้เนี่ยไปเคาะมันก็ดังมงงงงอย่างเงี้ยเหมือนแบบ เคาะเหมือนกับ มงหนังตะลุงอะ อืม เหมือน ระฆังเออเออ
ซึ่งผู้สื่อข่าวที่ไปเนี่ยก็ตกใจกันนะเขาบอกว่าในนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย จะมี พระทองคำ
ถูกเหมือนกับใช้ใช้เหมือนกับเป็นโซ่ทองคำเนี่ยปิดเอาไว้ล่ามเอาไว้

นี่แหละนะฮะคือพระรูปนี้ชื่อว่า
พระอารยนันต์อานันโทนะฮะ
ก็เป็นเจ้าวัดวัดเขาพระทองเนี่ยครับ
คือไปถึงเนี่ยนะก็ทำพิธีเตรียมนะครับสำรวจถ้ำมหาสมบัติ
โดยทำพิธีขอเข้ามาหลวงพ่อองค์ใหญ่เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ

ให้หาพระพุทธรูปทองคำเจอ

ถูกล่ามโซ่ทองคำอยู่ในถ้ำแห่งนี้

คือเป็นหินงอกประมาณสักห้าสิบเซนอะ

เช้ามาแกก็จะเอามาต้มแกจะเอามาต้มกินแทนชา
แล้วปรากฏว่าทำไมแกต้องไปโดนจับโดนจับโดนปรับต้องไปประกันตัวออกมาอีก
นี่จากข่าวว่าก็เลยมีเสียงวิภาควิจารณ์กันเยอะ
วันนี้ฮะคุณสุภาชัยใจสมุทรสอสอบัญชีรายชื่อนายทะเบียนพักภูมิใจไทย
เขาออกมากล่าวถึงกรณียายวัยเจ็ดสิบที่ถูกจับเนื่องจากปลูกกัญชาหนึ่งต้น
ต้นเดียวนะไม่ใช่หกต้นพักภูมิใจไทยบอกหกต้นถูกต้องไหม
แต่เนี่ยแค่ต้นเดียวไว้เพื่อรักษาเนี่ย
ระบุว่าเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะตำรวจเนี่ย
ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้มีความเข้าใจต่อประมวลกฎหมายยาเสพติดเลย
ว่าตอนนี้เขาได้ปลดกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดแล้ว
แล้วที่จริงแล้วเนี่ยเราปลูกตั้งแต่เก้าธันวาคมแล้วนะเม
อันนี้คือพักภูมิใจไทยก็ออกมาพูดอย่างนั้น นะครับ
ซึ่งตนเนี่ยเคยแถลงข่าวไปแล้วที่พักภูมิใจไทยว่า
ประชาชนถูกจับให้แจ้งมา ทางพรรคภูมิใจพร้อมจะต่อสู้คดีให้
ซึ่งจนถึงตอนนี้คดีที่ตนได้รับการติดต่อมา
มีมากกว่าหนึ่งร้อยคดีทั่วประเทศแล้ว
สะท้อนให้ถึงความเข้าใจหรือเจตนาที่ไม่เข้าใจเจ้าหน้าที่เนี่ย
ฝ่ายนิติบัญญัติได้ปลดกัญชาออกจากยาเสพติดแล้ว
โดยตนเนี่ยได้ปรึกษานะฮะประธานคณะกรรมธิการการตำรวจแล้ว
ซึ่งทั้งสองคณะจะเชิญพบตรมาก่อน
คราวนี้จะต้องเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเลย

ตำรวจเนี่ยมีมุมมองความคิดยังไงความคิดเห็นยังไง
เกี่ยวกับประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับ
แล้วก็เรื่องกัญชาเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติด
ทำไมถึงยังจับประชาชนอยู่
ตำรวจเขาอะอันนี้คือนักการเมืองบอกอย่างนั้น
นักการเมืองถามแม้กระทั่งแล้วงั้นเรายังตอบเองไม่ได้ว่าปลูกได้หรือไม่ได้ถูกต้องป่ะ
เพราะตัวนักการเมืองเขายังบอกว่าตอนนี้เขาต้องไปสู้คดีอีกร้อยกว่าคดี
มันจะต้องไปช่วยประชาชนเพราะตำรวจยังจับอยู่
แสดงว่าตอนนี้ก็ยังปลูกกัญชาไม่ได้ปลูกกัญชาตำรวจยังจับ
แต่เขาบอกกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดสามารถปลูกได้แล้ว
อันนั้นคือตอนหาเสียงถูกต้องไหมตอนหาเสียงปลูกปลูกบ้านเราหกต้น
ตอนหาเสียงนี้เขาใหญ่อยู่เขาบอกว่าอีกหน่อยคนไทยเราจะไม่ต้องจ่ายค่า
น้ำค่าไฟกัญชานี่แหละจะช่วยจ่ายค่าภาระครัวเรือนได้

ก็นี่ไงยายปลูกต้นเดียวยังโดนจับมันก็เลยเป็นคำถามว่าสรุปแล้ววันนี้คนไทยปลูกกัญชาได้หรือยัง
แล้วคุณยายถ้าสมมุติคุณยายเก็บใบไปขายก็ยังว่าแบบ
คุณยายพูดน่าสงสารมากเฮ้ยเช้ามายายก็เก็บไป
กัญชาไว้รักษาตัวเอามาต้มกินมาจับยายทำไม
เพราะฉะนั้นวันนี้พักภูมิใจบอกสำหรับประชาชนตนยืนยันว่าถ้าถูกจับ
แจ้งมาที่พักอ้าวก็แสดงว่าปู่กัญชัยถูกจับอยู่อะสิ
ทีนี้ก็อยู่ในช่วงของที่กฎหมายจะออกมาแบบว่าแบบชัดเจนนะ

ทีนี้ในระหว่างนี้แหละมันเป็นแก๊ปอยู่ว่า
มันมีการประกาศออกมาแล้วว่าจะถอดกัญชาออกจากยาเสพติดไปแล้ว

ซึ่งตอนเขาพูดเองเขาบอกปลูกไปเถอะ

กลายเป็นว่าหลายคนก็เริ่มปลูกแล้วเม
แต่ทำไมมาจับกับชาวบ้านแค่คนสองคน
อันนี้คือคำถามที่เขาถามกลับไปเหมือนกันเขาบอกว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยยินดีที่จะช่วยสู้คดีให้ท่านแสดงว่าคนปลูกกัญชายังผิดและถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจยังเข้าใจว่ากัญชาเป็นยาเสพติดอยู่เพื่อความสบายใจขอเรียนไปยังประชาชนว่าอย่า
รอไปถึงวันที่แปดมิถุนายนซึ่งแปดมิถุนายนปุ๊บใครปลูกคนนี้จะ
ไม่ผิดแล้วคุณปลูกไปเลยเต็มที่แปดมิถุนายนปุ๊บร้อยยี่สิบวันหลังจากการออกประกาศ

ข้อกังวลว่าปลูกได้หรือไม่ได้
ที่จริงมันก็เหลืออีกไม่กี่เดือนหรือกี่วันหรือเปล่า

อย่างที่รถเมย์บอกมันเป็นแก๊ปอยู่
ใช่มันเป็นช่วงที่เขารอ

แต่จริงก็น่าจะไปคุยกันให้เคลียร์ก่อนนะ
เพราะชาวบ้านไม่รู้ พอประกาศปุ๊บส่วนใหญ่คนจะเข้า

อันนี้ก็เขาก็ถามกันอยู่เยอะนึกออกไหมล่ะ
นะ อ้าวโอเคแต่บ้านมดดำก็ลองไปดูหน่อยแล้วกัน
อีหนุ่มบ้านจะไม่มีอีผี
จดหมายอยู่นะ นี่พ่อคุณ ฮะ มันก็เห็น

เห็นปลูกอยู่ไร่สองไร่
อีอีนั่นเดี๋ยวเขาจะมาตรวจจริงกูจะตบปากมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะโอเคพักกันสักครู่ฮะ
ซึมไวสบายผิว ทนทำไมกินปากใต้แมส นี่แกเราก็เมาส์เรื่องมาร์กหน้าอยู่ด้วย
บาโนบากิเธอ เวลาที่แบบใครติดตาม อืม
ไปดูอ้ำหน่อยอ้ำถ่ายรูปมา แต่ละเนี่ยที่มึงพูดถึงตัวเองเยอะเยอะ
จะพูดถึงบาโนบากิฉันบ้างนิดนึง
ก็นี่ไง คุณนายอ้ำถ่ายแบบคู่กับเอสุภาชัยคือถ่ายโฆษณาเลยแหละ ผอมมาก จริงใช่ไหมแม่
ผอมนางตัวเล็กลง นางตัวเล็กลงเลยแหละ ผอมผอม
คือเมื่อก่อนนางตัวใหญ่แต่ตอนนี้นางตัวเล็กลง
นี่ไงเป็นการถ่ายโฆษณาคู่กันตัวแรกของอ้ำพัชราภากับเอสุภาชัย
นะร่วมไหนรูปเอามาสิรูปมารูปมารูปล่ะคลิปมาเลย

เห็นไหมล่ะเป็นคุณไอ้อ้ำกับ สวยงาม นั่งถ่ายโฆษณาด้วยกันเนาะ เออ โอเค เออ โอเคพักอีกไหม ไปอีกแล้วเหรอคะ?
พักอีกใช่ไหม พักอีกแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาไปพักก่อนไปไป
พรุ่งนี้คุณผู้ชมค่ะทีมชาติไทยของเราจะลงสนามฟาดแข้งกับทีมชาติ
ก็ไปเตะกันที่สนามชนบุรีสเตดียมนะคะไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสด
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเราด้วยนะคะ

แองจี้เขาเปลี่ยนเสื้ออีกแล้วเหรอ อ๋อ วาระแห่งชาติไทยเชียร์ไทยให้กึกก้องนี่พรุ่งนี้เลยนะคะ ไปแล้วเนาะพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ไม่เจอกันหนึ่งวันกลับมาเจอ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา